ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ขออนุญาตกราบเรียนว่าก็เป็นไปอย่างที่ท่านผู้อภิปรายได้อภิปรายเมื่อสักครู่
จริงๆนั่นคือท่านฉายหนังเก่า
ที่พูดมาทั้งหมดนะ เกือบจะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เป็นเรื่องที่ท่านพูดมาแล้วคราวที่แล้ว
และผมก็ชี้แจงไปชัดเจนแล้วเกือบจะเรียกว่าทั้งสิ้น
เพียงแต่ท่านมาเติมตรงนี้ ว่าตั้งแต่วันที่ท่านอภิปราย
จนถึงวันนี้ไม่มีความคืบหน้าและผมไม่กล้าจัดการอะไรกับประธานบอร์ด
ซึ่งเดี๋ยวผมจะกราบเรียนให้ท่านประธานได้ทราบ ว่าได้ดำเนินการอย่างไรไปบ้าง
เพราะฉะนั้นที่ท่านกล่าวหาเนี่ยไม่เป็นความจริง
นี่คือสิ่งที่ขอเรียนเบื้องต้น และท่านก็โกหกกลางสภาเมื่อสักครู่
แอบอ้างผลงาน ว่า ท่านนำเรื่องไปยื่นปปช.
แล้วก็ปปชไต่สวน ยี่สิบสอง ราย
มีความก้าวหน้าในคดีปปช อันนี้ก็โกหก
ไม่จริงเพราะปปชเขาไต่สวนน่ะ
ไม่ใช่เอาสำนวนท่านไปไต่สวน เขาไต่สวนเพราะอคศ.
องค์การคลังสินค้าไปยื่นแจ้งกับปปช.ให้สอบสวนคดีทุจริตเรื่องนี้
แล้วก็มีความคืบหน้า และคาดว่าอาจจะมีการมีมติชี้มูลเร็วๆนี้
ที่สำคัญไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมเลยครับในแง่ที่ผมจะเป็นผู้ร่วมกระบวนการกระทำการทุจริต
เพราะยังไม่เคยมีการเรียกผมไปชี้แจงกับปปช.
ถ้าหากว่าเกี่ยวข้องปปชต้องเรียกผมไปชี้แจง อันนี้ยังไม่เคยมี
นี่คือสิ่งแรกที่ขออนุญาตที่จะทำความเข้าใจซะก่อนนะครับ
ที่ท่านกล่าวหาว่ากับผมเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตที่ว่า ก็ไม่จริง
ผมได้ชี้แจงไปตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วครั้งนี้ก็ขออนุญาตที่จะยืนยัน
ไม่จริงทั้งในที่ลับที่แจ้ง ไม่จริงทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการ
ผมไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และทันทีที่ทราบเรื่องก็เข้าไปบริหารจัดการมีความคืบหน้ามาเป็นลำดับ
ซึ่งจะขออนุญาตกลับเรียนกับท่านประธานต่อไป
ขออนุญาตที่จะเรียนชี้แจงกับท่านประธานว่าภารกิจของอกส.
ในการที่จะต้องทวงทวงเงินคืน
จากการกระทำการทุจริตที่อคศจะต้องเป็นเจ้าของเรื่อง
ความจริงไม่ได้มีแต่เรื่องถุงมือยางนะครับ แต่มีอย่างน้อยเงินสามก้อนใหญ่ๆ
ที่อคศจะต้องดำเนินการและทุกกรณีมีความคืบหน้าทั้งสิ้น
หนึ่ง ที่เราต้องไปทวงเงินคืนคือหนึ่งทุจริตถุงมือยาง สองพัน ล้านพร้อมดอก
อย่างที่ท่านอภิปรายนี่แหละครับ ผมไม่ปฏิเสธ ว่าอกสต้องทำหน้าที่
แต่เดี๋ยวผมจะเรียนลำดับความใหม่ ว่าได้ทำหน้าที่ตามขั้นตอนกระบวนการ
มีความคืบหน้ายังไงบ้าง ที่ท่านบอกว่าผมไม่กล้าจัดการประธานบอร์ด
นี่ก็ไม่จริงเดี๋ยวสุดท้ายผมจะเรียนให้ท่านทราบว่าผมทำอะไรมั่ง
สองเงินก้อนที่สอง ห้าแสนสี่พันแปดร้อยหกสิบเอ็ดล้านบาท
พวกท่านเป็นรัฐบาล นี่ยังไม่จบเลยครับ
ไม่เห็นท่านทวงเลยว่ามันช้า เพราะทุกอย่างมีขั้นตอนกระบวนการ
ถ้าใครก็ตามไปทำอะไรนอกกฎหมายก็จะกลายเป็นว่ากระบวนการลงโทษ
กระบวนการทำลงโทษเนี่ย ผิดขั้นตอน
แล้วก็จะกลายเป็นช่องว่าง ให้คนที่กระทำการทุจริต
เอ่ยอ้างแล้วก็ลอยนวลได้ในที่สุดต้องมานับหนึ่งกันใหม่อีก
เงินก้อนที่สาม ที่อคสมีภาระจะต้องไปทวงเงินคืนคือ
ทุจริตจำนำมันสำปะหลังคู่แฝดทุจริตจำนำข้าว
พวกท่านเป็นรัฐบาลนั่นแหละครับ ต้องไปทวงเงินคืนมาทั้งหมด
สามหมื่นสามพัน ล้าน เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียด
ว่าอคสทำมีความคืบหน้ายังไงมั่งขอเริ่มต้นเงินก้อนที่หนึ่งก่อน
คือเงินทุจริตถุงมือยาง สองพันสองร้อย ละ สองพัน ล้านบวกดอกเบี้ย
ขออนุญาตเรียนให้ทราบครับว่า กรณีทุจริตถุงมือยางที่ว่านี้
เกิดขึ้นเพราะอดีตรักษาการผู้อำนวยการอกศ.
ไปทำสัญญาขายถุงมือยาง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาทให้กับเจ็ดบริษัท

ก็มาทำสัญญาซื้อถุงมือยาง กับบริษัทกาเดียนโกรฟ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้าน
โดยประมาณ เพื่อจะได้เป็นเงื่อนไขหรือจังหวะในการเบิกเงิน
คศไป สองพัน ล้านอ้างว่าไปจ่ายค่ามัดจำ
นี่คือที่มาที่ไป ผมขออนุญาตลำดับเหตุการณ์ให้ท่านประธานได้รับทราบว่า
กับผมและอกศ ผู้อำนวยการคนใหม่ที่เข้ามาแทนรักษาการได้ดำเนินการอะไรไปบ้าง
ประการแรก การเบิกเงินออกไปจากบัญชี สอง กันยา หกสาม
หลังจากนั้น สิบ กันยาหกสาม ผู้อำนวยการคนใหม่เข้ารับหน้าที่ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ท่านทราบเรื่องปั๊บรายงานให้ผมทราบทันที ว่าพบเงินหายจากบัญชี สองพัน ล้าน
และในวันเดียวกัน ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่งย้ายอดีตรักษาการผู้อำนวยการ
ไปอยู่สำนักนายกทันที ท่านบอกว่าท่านนายกละเลยการปฏิบัติหน้าที่ได้ยังไงครับ
ถ้าท่านละเลยคำสั่งนี้จะออกไหมครับ
ถ้านายจุรินละเลยคำสั่งนี้จะมาไหมครับ
นี่คือประการที่หนึ่งที่ขออนุญาตที่จะเรียนให้ได้เห็นภาพ
หลังจากนั้นผู้อำนวยการอคศตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
แล้วหลังจากนั้น สิบแปด กันยาผู้อำนวยการ ไปแจ้งความ
แล้วก็ไปแจ้งความกับปปง.
ให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินและอายัดบัญชีในทันที
ถัดจากนั้นผู้อำนวยการอคศไปแจ้งความกับปปช.
แปลว่าทันทีที่ปปชรับเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว
และปปชสอบใครก็ได้หมดแล้ว
ตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตัวเล็กจนตัวใหญ่จนถึงผู้อำนวยการจนถึงประธานบอร์ด
ไม่เว้นแม้แต่รัฐมนตรีหรือแม้แต่ท่านนายกรัฐมนตรี
นี่คือกระบวนการที่ท่านก็ทราบดีทำไมท่านจะไม่ทราบ
หลังจากนั้นกรรมการปปชมีมติ อายัดบัญชี สองพัน ล้านบาทครับ
อายัดไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาหกสาม
แล้วก็มีความคืบหน้าในเรื่องการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงของอคศ.
กรรมการสอบข้อเท็จจริงรายงานผลเสร็จพบการกระทำผิด
อันนี้สอบวินัยเจ้าหน้าที่ เพราะรักษาการผู้อำนวยการเป็นเจ้าหน้าที่
พร้อมกับผู้เกี่ยวข้อง ชี้มูลความผิดสามราย
คืออดีตรักษาการผอ.และ เจ้าหน้าที่อีกสองราย
ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ จากนั้นผู้อำนวยการอคส.
ก็ตั้งกรรมการสืบสวนต่อไปเพื่อลงโทษทางวินัยตามระเบียบ
เพราะถ้าไม่ทำตามระเบียบเกิดย้อนแย้งขึ้นมา
มีข้อโต้แย้งก็กลายเป็นโมฆะลงโทษคนกระทำความผิดไม่ได้อีก
แล้วก็มาถึงจุดที่ท่านอภิปรายผมคราวที่แล้วเรื่องจบอยู่ตรงนี้วันนั้น
วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม
หลังจากท่านอภิปรายทุกอย่างมีความคืบหน้าโดยลำดับครับ
วันที่อภิปรายผมยืนยันกับสภาชัดเจน ว่าหนึ่งผมไม่เคยมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องยุ่งเกี่ยวกับโครงการนี้
หรือการดำเนินการใดๆไม่ว่าจะเป็นทางการไม่เป็นทางการที่ลับที่แจ้ง
แล้วก็ได้ชี้ให้เห็นว่าวันนั้นท่านโกหกหลายเรื่อง เรื่องกล่าวหาว่าไม่เคยตั้งกรรมการสอบ
อันนั้นก็ไม่จริงตั้งกรรมการสอบไปแล้ว กล่าวหาว่าไม่เคยมีการอายัดเงินก็ไม่จริง
ปปชอายัดเงินแล้วเขาเป็น องค์กรอิสระที่กฎหมายรองรับ
ท่านบอกว่าไม่เคยดำเนินคดีก็ไม่จริงส่งปปงส่งปปช.
ซึ่งเป็นการเริ่มต้นกระบวนการยุติธรรมนับหนึ่งแล้วตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยา หกสาม
กรณีที่ท่านกล่าวหาประธานบอร์ดว่าสนิทกับคนนั้นคนนี้
ผมได้ชี้แจงชัดเจนเหมือนคลิปที่ท่านเอามาเปิดเมื่อสักครู่นั่นแหละครับ
ขอยืนยันอีกรอบหนึ่งวันนั้นผมอภิปรายไว้ชัดเจนว่า
ไม่ว่าคุณจะรู้จักใคร ผู้ใหญ่ขนาดไหน
รู้จักนายกรัฐมนตรี รู้จักรัฐมนตรี
ไม่ได้แปลว่าคุณจะมีอำนาจล้นฟ้า เมื่อไหร่ที่คุณทำผิดกฎหมาย
คุณก็ต้องเข้าคุก และขอบอกว่าเรื่องนี้ผมไม่ยอม
ไม่ว่าใครทุจริตโครงการนี้ก็ตาม ผมจะจัดการทั้งทางวินัย

อาญาจนถึงที่สุดตราบเท่าที่ผมมีอำนาจ
หน้าที่และ กฎหมายให้อำนาจผม นี่คือสิ่งที่ผมยืนยันผูกพันไว้กับ
สภาแห่งนี้ แล้วก็ผมก็ได้ดำเนินการ
มาโดยต่อเนื่องถัดจากนี้
หลังการอภิปราย มีสามเรื่องที่ผมจะต้องเร่งรัด
ดำเนินการก็คือ หนึ่ง
คดีแพ่งกับอาญา ผมสั่งการให้ผู้อำนวยการ
สคนใหม่ให้ความร่วมมือกับปปชในทุกเรื่อง
ให้ความร่วมมือกับปปงทุกประการ
และให้ ติดตาม รายงานผมถึงความคืบหน้าเป็นระยะ
ยกเว้นสำนวนการสอบสวนซึ่งเราไปก้าวล่วงไม่ได้
เขาขอเอกสารอะไรมาขอข้อมูลอะไรมาพ
กสให้หมดครับ นี่คือแพ่งกับอาญา
วินัย วินัยคือการลงโทษเจ้าหน้าที่กระทำผิด
เมื่อตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
ถัดจากนี้ก็ต้องเร่งรัดการลงโทษทางวินัย
และสาม ที่ท่านพูดอยู่ในสภาตะกี้
การจัดการกับผู้กระทำความผิดเมื่อพบว่าใครเกี่ยวข้อง
ให้นำเงิน สองพัน ล้านบวกดอกเบี้ยมาชดใช้ค่าเสียหาย
นี่คือภารกิจที่ต้องดำเนินการ
และผมก็ดำเนินการมีความคืบหน้า มาโดยลำดับ
ในเรื่องวินัย ขออนุญาตเรียนว่า
คณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงสรุปผลการสอบวินัยเสร็จ
ปรากฏว่าได้ชี้มูลความผิดสามราย
ที่ได้สอบสวนข้อเท็จจริงมาตั้งแต่เบื้องต้น
และมีมติ ให้ไล่ออกทั้งสามราย
ผู้อำนวยการอคส ได้ออกคำสั่งไล่ออกตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลา
ปลายปีที่แล้วครับสองราย

แม้มีมติให้ไล่ออกแล้ว
คืออดีตรักษาการผู้อำนวยการที่ขออนุญาตกราบเรียน
ที่ไม่ได้เพราะว่าบังเอิญ
ผู้อำนวยการอคศตั้งกรรมการสอบ
ชี้โทษทางวินัยเสร็จ
บังเอิญว่า อดีตรักษาการผู้อำนวยการ
ถูกคำสั่งย้ายไปประจำสำนักนายก
ก็เลยมีคำถามว่าแล้วจะลงโทษเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่สำนักนายกได้หรือไม่
สุดท้ายก็ได้มีการถามไปยังกฤษฎีกา
กฤษฎีกาตอบมาว่า อำนาจหน้าที่ในการดำเนินการทางวินัย
เพราะกรณีนี้ไม่เคยเกิดมาก่อน

หน่วยงานหนึ่งสั่งลงโทษแต่เจ้าตัวไปสังกัดอีกหน่วยงานหนึ่ง
ท่านรองวิศนุเครืองามเป็นคนขอให้ถามเองครับ
ขออภัยที่เอ่ยนามไม่ได้เกี่ยวข้องท่านไม่ได้ทำอะไรผิด
แต่นี่คือความชัดแจ้งเพื่อให้กระบวนการลงโทษถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่ถูกโต้แย้งวันหลังและทำให้กลายเป็นโมคะ
คณะกรรมการกฤษฎีกาตอบว่าอำนาจหน้าที่เป็นของปลัดสำนักนายก
โดยให้สามารถนำผลการสอบสวนของอคสที่ทำมาแล้ว
ไปดำเนินการทางวินัย โดยให้ถือเป็นการสืบสวนข้อเท็จจริงเบื้องต้นได้
แล้วก็ซึ่งปลัดสำนักนายกก็จะต้องตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัย
โดยทำตามพระราชกฤษฎีกาและระเบียบอคสมาใช้บังคับต่อไป
แล้วหลังจากนั้นประหลัดสำนักนายกก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย
ตามขั้นตอนกระบวนการแล้วมีผู้ตรวจราชการสำนักนายกเป็นประธาน
จบเรื่องวินัยอยู่ตรงนี้ และจะต้องติดตามกันต่อไป
ส่วนเรื่องละเมิด คำว่าละเมิดแปลว่า
เรื่องการไปติดตามทวงเงิน สองพัน ล้านบวกดอกเบี้ยคืน
ซึ่งใครกระทำความผิดหรือใครเกี่ยวข้อง
ก็จะต้องนำเงินมาชดใช้เพราะเงินหลวงตกน้ำไม่ไหล
ตกไฟไม่ไหม้เหมือนที่พวกเราเคยได้ยินกัน
สุดท้ายก็ต้องไล่เบี้ยจนมีผู้นำเงินมาชดใช้
ซึ่งอันนี้เป็นการตั้งกรรมการสอบว่าใครต้องรับผิดชอบ
กี่ตังค์กี่บาท ตามพระราชบัญญัติ
ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ปี
เก้า กรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด
ได้มีการแต่งตั้งโดยผู้อำนวยการอคศ.
มีรองประหลัดกระทรวงเป็นประธานกระทรวงพาณิชย์
ผลการสอบออกมาแล้วครับ ไม่ใช่ไม่มีความคืบหน้า
ปล่อยให้เงิน สองพัน ล้านบาทกับดอกไม่มีอนาคต
ไม่รู้ใครจะต้องเป็นผู้ชดใช้ ผลสอบออกมาแล้วว่า
ผู้ที่จะต้องชดใช้เงิน สองพัน ล้านบวกดอก มีด้วยกันสองกลุ่มครับ
กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่กรรมการสอบระบุว่าเจตนาทำให้รัฐเสียหาย
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่กรรมการชี้ว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง
เจตนาทำให้รัฐเสียหายมีสี่รายครับ ต้องชดใช้คนละสี่ร้อยล้าน
กับ แปดแสน บาท รวม หนึ่งพันหกร้อยสาม ล้านสี่ราย
เพราะเท่ากันคนละ สี่ร้อยจุดแปด
หนึ่งในสาม สามรายแรกก็คือ เจ้าหน้าที่ที่ถูกชี้มูลความผิดทางวินัย
แล้วก็เพิ่มมาอีกคนนึงคือประธานบอร์ด
ที่ท่านอภิปรายตะกี้ว่าพยายามปกป้องนั่นแหละครับ
แต่วันนี้ชัดเจน ว่าประธานบอร์ดก็ถูกชี้ว่าเขาจะต้องรับผิดชอบ
ชดใช้ความเสียหายด้วยในข้อหาเจตนาทำให้รัฐเสียหาย สี่ร้อย ล้านบาทโดยประมาณ
กลุ่มที่สองครับ กลุ่มประมาทเลินเล่อมีสามราย
เจ้าหน้าที่คนที่หนึ่งสองสามผมไม่เอ่ยชื่อแล้วครับ
ต้องชดใช้คนละ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหก ล้านบาท
รวม สี่ร้อย จุดแปด ล้านบาท รวมสองกลุ่มเป็น สองพัน ล้านบาท
บวกดอกเบี้ย และตามกระบวนการของพระราชบัญญัติ
ความรับผิดทางละเมิดเจ้าหน้าที่ของรัฐที่จะต้องระบุว่าใครชดใช้เท่าไหร่
ต้องไปยุติที่กระทรวงคลัง เป็นผู้ชี้ขาดตามกฎหมาย
ขณะนี้ได้ส่งเรื่องนี้ไปยังกระทรวงการคลังแล้วครับ
ตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์หกห้าครับ แต่ยังติดประเด็น
คือประเด็นของ ประธานบอร์ด ไม่ใช่ใครไปโยกโย้
ใครไปช่วยเหลือใครไปปกป้องแต่ติดประเด็นข้อกฎหมาย
เพราะเกรงว่าถ้าไม่เป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย
ก็จะถูกโต้แย้งเหมือนที่ผมพูดแล้วทำให้กระบวนการไม่ชอบ
สุดท้าย ใครรับผิดชอบค่าเสียหายก็ลอยนวล อคสก็แพ้ฟาว
แต่เพราะเราไม่ต้องการให้เกิดเหตุนี้กรณีประธานบอร์ดมีประเด็น
ข้อกฎหมายที่ว่าเนื่องจากผลการสอบให้ชดใช้ค่าเสียหาย
เป็นไปตามคำสั่งผู้อำนวยการอคศ แต่ประธานบอร์ดเป็นผู้บังคับบัญชาอ
เพราะฉะนั้นคำสั่งที่ตั้งให้สอบชี้ให้จ่ายสี่ร้อยล้านนั้น
จะชอบหรือไม่ สุดท้ายอคสก็เลยต้องถามกฤษฎีกา
กฤษฎีกาก็ตอบมาว่า หากพบความผิดทางละเมิดของประธานบอร์ด
ให้รัฐมนตรีเป็นผู้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบโดยใช้กรรมการสอบชุดเดิมได้
เพื่อผลสอบจะได้ไม่เกิดความลักลั่น ท่านคงคิดในใจท่านตอนนี้
ว่าแล้วนายจุรินทร์จะกล้าตั้งกรรมการสอบประธานบอร์ดแหละ
ในเมื่อท่านกล่าวหาว่าเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนรู้จักกับคนโน้นคนนี้คนนั้น
คงจะปกป้องร่วมทุจริต ไม่ล่ะครับ
ผู้อำนวยการอคสเสนอ ให้ผมลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการสอบ ความรับผิดทางละเมิด
วันที่สามสิบพฤษภาหกห้า สามสิบเอ็ดพฤษภาหกห้า
ผมลงนามแต่งตั้งกรรมการสอบความรับผิดทางละเมิดประธานบอร์ด
เสร็จสิ้นแล้วครับ และขณะนี้ความคืบหน้าคือ
กรรมการได้แจ้งข้อกล่าวหาแล้วต่อประธานบอร์ด
ต่อไปตามกระบวนการ
ส่วนการไต่สวนของปปช ผมทราบจากข่าวนะครับ
ไม่ได้ไปล้วงความลับอะไรมาเพราะเราไม่อยู่ในฐานะจะทำได้
และปปชเขาก็เก็บความลับแต่เนื่องจากสำนักข่าวอิสราระบุว่า
ผู้ช่วยเลขาธิการปปชท่านหนึ่งเปิดเผยว่าการไต่สวนคดีทุจริตถุงมือยาง
เสร็จแล้วกำลังจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของกรรมการปปชต่อไป
นี่คือความคืบหน้าทางแพ่งกับอาญา ทั้งสามเรื่อง
แพ่งอาญาหนึ่ง สองวินัยสาม ละเมิดคือให้ระบุผู้เสียหาย
ที่ต้องมาชดใช้ เพราะฉะนั้นที่ท่านกล่าวหาในญัตติว่าผมปล่อยปละละ
เลย ไม่ติดตามแก้ไขปัญหาการทุจริตเพื่อให้มีการชดใช้ความเสียหายที่
เกิดขึ้นแก่รัฐหรืออคศจึงไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด
นี่คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนในทางตรงกันข้าม
กลับมีความคืบหน้าในทุกกรณีตามขั้นตอนกระบวนการ
กฎหมายเพราะถ้านอกกฎหมายเมื่อไหร่เป็นโมคะเมื่อนั้น
นั่นคือการสมคบเหมือนเสมือนหนึ่งสมยอมทำให้คนผิดลอยนวล
ในขั้นตอนสุดท้ายในที่สุด
นี่คือเงินก้อนที่หนึ่ง สองพัน ล้านบวกดอกจากการทุจริตถุงมือยาง
แต่เรื่องนี้สิบปีแล้วครับ ผมก็ทำต่อเนื่อง
ทุจริตจำนำข้าวที่พวกท่านสร้างไว้นะครับ
ก่อความเสียหายให้อกส ห้าแสนสี่พันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท
จนอคศต้องฟ้องเรียกค่าเสียหาย
สิบเอ็ด ล้านบาท รวมคดีกี่คดีท่านทราบไหมครับ
ทั้งแพ่งทั้งอาญา พันหนึ่งร้อยแปดสิบ
คดีครับ ขอขอไปท่านรัฐมนตรีครับ
มีท่านสสประท้วงครับ ท่านประเสริฐมี ประท้วงเรื่องอะไรครับ

ท่านประธานที่เคารพครับ ประเสริฐจันทรลวงทอง
สิ่งที่ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ตอบเนี่ย
เรื่องเป็นสิ่งที่ผมเองไม่ได้ถามเลยครับ
พี่น้องประชาชนวันนี้เนี่ย
เขาอยากฟังเรื่องเส้นทางการเงินที่กระบวนการทุจริตเนี่ย เกี่ยวกับทุจริตถุงมือยาง สองพัน ล้านบาทเนี่ย
ว่ามันไปถึงไหนแล้ว ท่านอย่าบ่ายบ่ายเบียงไปเรื่องอื่นสิครับ
เอาเรื่องอื่นมากรบ ท่านเป็นอย่างนี้เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น
ท่านประธานครับขอบคุณครับ ครับ ผมไม่ได้เอาชั่วใส่ใครหรอกครับ
ถ้าชั่วจริงมันก็ต้องชั่ว การดำเนินการคดีทางกฎหมายต้องเกิดครับ ท่านรัฐมนตรีกำลัง นะครับ
เหมือนทุจริตถุงมือยาง ถ้าทุจริตจริงก็ต้องบริหารจัดการ
และเส้นทางการเงินที่ท่านพูดนั้นปปชเขาดำเนินการ
ปปงเขาก็เป็นองค์กรตามกฎหมายที่ดำเนินการ
ทุกอย่างไม่ได้ถูกปล่อยปละละเลย ทำไมผมต้องชี้แจงเรื่องทุจริตจำนำข้าวด้วย
ต้องชี้แจงเพราะว่าท่านเขียนไว้ในยัตติท่านลืมแล้วเหรอครับ
ท่านเขียนไว้ในญัตติกล่าวหาผมว่ายังไง ท่านบอกว่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
มีพฤติกรรมปล่อยประละเลยไม่ติดตามแก้ไขปัญหาการทุจริต
เพื่อให้มีการชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่รัฐหรืออกศ.
ก็ผมกำลังอธิบายว่าผมติดตามความเสียหายยังไง
แล้วมันไม่ได้เกี่ยวก้อนเดียวเฉพาะทุจริตถึงมือยาง
ยังมีทุจริตจำนำข้าวอีก
เงินก้อนนี้จึงเป็นสิ่งที่อกสก็เป็นภารกิจต้องติดตาม
ขึ้นศาลอยู่ปัจจุบัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ คดี
ค่าเสียหายห้าแสนกว่าล้านบาท
อคส ต้องทุ่มเทสรรพกำลัง
เวล่ำเวลาในการปฏิบัติงาน
ไปใช้กับการดำเนินคดีที่พวกท่านก่อไว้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

ขออภัยท่านรัฐมนตรีครับมีมีมีท่านสมาชิกประท้วงครับ
เชิญครับประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหนประท้วงใครครับ
ท่านประธานครับ สมคิดเชื้อคงเพื่อไทยอุบลราชธานี
กลับเรียนท่านประธานนะครับที่ ท่านรัฐมนตรีลุกขึ้นตอบ
เป็นการตอบที่เราไม่ได้ถาม ถ้าท่านจะทวง
ก็ไล่ทวงมาตั้งแต่ยกยุคพลเอกเปรมเลย มันก็ติดหนี้กันมาทั้งนั้นละ
ท่านสมคิดครับถ้าท่านจะประท้วง
นี่ท่านต้องบอกว่าผิดข้อบังคับข้อไหนนะครับ
ไม่ใช่ขึ้นมาอภิปรายมาชี้แจงยังไม่ถึงคิวท่านครับเชิญนั่งครับ
รัฐมนตรีตอบนอกประเด็น ซึ่งพรรคฝ่ายค้าน สุดท้าย

ขอให้รัฐมนตรีตอบในสิ่งที่ถามครับขอบพระคุณครับ
ผมไม่ได้พูดนอกประเด็นเลยครับ
ตอบตามยัตติที่ท่านเขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เชิญท่าน
นี่คือข้อกล่าวหาที่ผูกพันรัฐสภาอย่างเป็นทางการ

และสุดท้ายที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนก็คือว่า
เพราะการเอาจริงเอาจังกับการทุจริตและความไม่โปร่งใส
และความโปร่งใส ของอคสในยุคนี้
ทำให้คะแนนคุณธรรมและความโปร่งใสของอกศ.

อคสได้ไม่ถึงเจ็ดสิบคะแนน
พอมาปีหกสามบวกหกสี่ปปชเขาเป็นคนให้คะแนน

มีคุณธรรมความโปร่งใส
และเป็นองค์กรที่เชื่อถือได้ในเรื่องนี้
แต่ได้สูงจาก แปดสิบสาม ไปเป็น เก้าสิบสามจุดห้าเก้า คะแนนครับ
นี่คือสิ่งที่ผมไม่ได้ประเมินเอง
แต่ปปชที่เป็นองค์กรอิสระ
ในเรื่องการจัดการกับการทุจริต
และส่งเสริมความโปร่งใสและคุณธรรม

ก็ขออนุญาตที่จะกราบเรียนให้ท่านประธานได้รับทราบ

กราบเรียนท่าน ประธาน ที่เคารพ เชิญครับเชิญครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ
ผมเรียนว่าท่านได้เล่าความเท็จ
ที่กล่าวหากับผมนะครับว่า

เพื่อให้พี่น้องประชาชนและท่านสมาชิกเนี่ย

ซึ่งผมใช้เวลาไม่ถึงห้านาที

เป็นเรื่องการตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ของกลุ่มผู้ทุจริตนะครับ

ยังไม่มีการติดตามเอาเงินคืนได้แต่อย่างใด

วิธีการที่ท่านอภิปรายมาเนี่ย
เป็นวิธีการเก่าๆที่เคยตอบคราวที่แล้วด้วย

ก็ล้วนที่จะตัดตอนแค่เจ้าหน้าที่องค์การคลังสินค้า

การที่ปปชนี่ได้บันทึกข้อกล่าวหาว่าเป็นผลงานของผม
แต่ผมพูดว่าหลังจากที่ผมได้อภิปรายแล้ว
และได้ยื่น คำร้องต่อปปชแล้ว

ปปชได้มีมตินะครับ
ผมไม่ได้พูดเลยว่าเป็นผลงานของผม
และที่ท่านชี้แจงมามันคืบหน้ายังไงครับท่านประธาน
ผมไม่เห็นความคืบหน้าเลยว่าเกือบสองปีนี่ไม่ได้เงินคืนนะครับ

แล้วก็ ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย
ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องมาโต้เถียงกันนะครับ
เพราะยังไงยังไงก็แล้วแต่ผมจะนำเรื่องนี้พร้อมเส้นทางการเงิน
ที่เกี่ยวพันกับการทุจริตไปยื่นต่อคณะกรรมการปปชเพิ่มเติมครับท่านประธานขอบคุณครับ

ท่านประธานครับ ขออนุญาตอีกนิดเดียว
ถ้าท่านบอกว่าที่ผม พูดมา ทั้งหมด ไม่เห็น ความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวฟังท่านตีชี้แจงก่อนนะครับ
ผมว่าท่านหูดับแล้วล่ะครับ
เพราะทั้งหมดคือความคืบหน้าของการดำเนินการตามขั้นตอนกระบวนการกฎหมาย

ทั้งเรื่องแพ่งอาญา วินัยแล้วก็การ หาตัวผู้กระทำผิดมาชดใช้ค่าเสียหาย
ส่วนท่านจะส่งปปชไม่มีปัญหาเลยครับ
ดีครับจะได้ช่วยกันตรวจสอบการทุจริตไม่ว่าที่ไหนก็ตาม
ผมพร้อมให้ความร่วมมือท่านไม่ต้องห่วงนะครับ
ท่าน คุณหมอ ท่านประธานครับผมจิรพงษ์ทรงวัชราภรณ์ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีพรรคเพื่อไทย ในฐานะของสสพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยได้ถูกโจม
ในโครงการรับจำนำข้าวเป็นจำนวนหลายครั้งครับท่านประธาน
ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีความเสียหายนะครับท่านประธาน
ผมมีคำวินิจฉัยของสารปกครองนครสวรรค์
ศาลปกครองจังหวัดเถิง ศาลปกครองจังหวัดพะเยา
สารดีกาสี่คิ้ว สารอุทธรภาคหนึ่งนะครับ
ในการฟ้อง เซอร์เวเยอร์ ต่างๆเป็นจำนวนมาก
ทั้งหมดทั้งมวล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับศาลยกฟ้องทั้งหมด
ความจริงจะปรากฏในเร็ววันนี้นะครับท่านประธาน ว่า
พรรคเพื่อไทยไม่ได้ทำให้โครงการรับจำนำข้าวเสียหาย
แต่ความเสียหายเนี่ยมันเกิดจากข้าวเสื่อมสภาพ
ท่านประธานโดยที่ขายไม่ทันเวลาขอบคุณครับท่านประธาน
ครับก็ได้ชี้แจงขอพาดพิงในทางพรรคนะครับ ก็ให้โอกาสทุกท่านนะครับ
เอ่อท่านสมาชิกครับ มีท่านสมาชิกอภิปรายท่าน รัฐมนตรีจุรินทร์
เพียงท่านเดียวคือท่านประเสริฐ จันทรรวงทองนะครับ